เรื่องที่คุณลุงวัย หกสิบห้า ปีเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรัฐ
ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะ คะชกหน้า ขณะที่เข้ารับการรักษาครับอืม
เรื่องนี้ทางด้านลูกสาวบุญธรรมของคุณลุงบอกว่ายังไงก็ตาม

แต่ว่าล่าสุดก็มีความพยายามจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางโรงพยาบาล

แล้วก็จะต้องการกันลูกบุญธรรมให้ออกจากกรณีนี้

เดี๋ยวทั้งญาติทั้งตำรวจจะไปตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดของทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ ครับ
ความคืบหน้าในกรณีนี้ นางสาวสรินทิพย์อิ่มใจใช้มันพลาดไป
ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของนายพินันประเคนทอง
พร้อมด้วยนางขวัญใจเกิดเดช
ก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองขอนแก่นนะคะ

แล้วก็เอาผิดกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลขอนแก่น

ขณะที่เข้ารับการรักษาในห้องฉุกเฉิน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ครับ
หลังจากนั้นคุณพ่อเธอเสียชีวิต
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดเลย
คือผู้เป็นพ่อของเธอถูกส่งไปโรงพยาบาล
เพราะมีอาการหายใจไม่ออกใช่ไหมฮะในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
แล้วก็ผู้เป็นภรรยาก็คือคุณยายคุณป้าแล้วกันนะ

คุณป้าก็ไปดูแลคุณลุงตอนขณะที่เข้าห้องฉุกเฉิน
แล้วสักพักหนึ่งก็มีพยาบาลกับบุรุษพยาบาล
คุณลุงออกมามีเลือดออกที่คิ้วคุณ
คุณป้าก็ไม่รู้จะทำไงได้แต่วิ่งตาม
จนกระทั่งคุณลุงถูกเย็บแผลที่คิ้วเรียบร้อย

และหลังจากนั้นคุณลุงเสียชีวิต

เพราะว่าคุณป้ากับลูกบุญธรรม
ก็ได้มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องฉุกเฉินว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าทางพยาบาลทางเจ้าหน้าที่ของห้องฉุกเฉินบอกว่า
คุณลุงล้มจากเตียงหล่นลงมาจากเตียงทำให้หัวแตกเองนะครับ
แต่ว่าเขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าน่าจะมีลักษณะเหมือนการถูกชก ก่อนที่จะร่วงจากเตียงหรือเปล่า

คนที่กระทำผิดเนี่ยสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษ ขอโอกาสได้ไหมไม่อยากให้แจ้งความดำเนินคดี
แล้วเดี๋ยวสำหรับเจ้าหน้าที่ที่กระทำผิดไปเนี่ยทางโรงพยาบาลจะลงโทษเอง
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยค่ะโทรศัพท์กลับมาหาอีกรอบนึง
ทางครอบครัวเนี่ยนะโทรกลับมาหาทางครอบครัว ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิด
เพราะว่าคนที่ปรากฏในคลิปเนี่ยไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ทำร้ายคุณลุง
ทีนี้คุณผู้ชมทางด้านนายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุล
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นก็เลยมาชี้แจงกรณีนี้เลยนะคะ ครับ
บอกว่าเป็นความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อน
แล้วก็ระบุว่าเจ้าหน้าที่ผู้ชายในคลิปเนี่ย
เอื้อมมือไปปัดมือของคุณลุงที่พยายามแกะผ้าพันแผลออกจากหัว
แล้วส่วนกรณีที่ผู้ป่วยตกเตียงเนี่ยอันนี้ยอมรับว่าเป็นความประมาทของเจ้าหน้าที่
รวมถึงขอโทษญาติของผู้ป่วยด้วยนะคะ
ไอ้รับตอนแรกเขาไม่ได้รับว่าเขาต่อยนะ
มัน รับว่าเขาตกเตียงอะ มันคนละเวรเอออันนี้เจ้า หน้าที่คนละคนอืมครับอืม
เพราะว่าพ่อพ่อใหญ่แก พอพอแกมีเนื้องอกในสมองแล้ว

ผุดลุกผุดนั่ง เออ แล้วก็ แล้วแกก็ติด แกก็ตีนไม้กั้นเตียงเนี่ยเพราะว่าแกจะลงจากเตียง ครับ
เราก็เลยพัดตกลงมาพรุ่งนี้เนี่ย จะดูวงจรปิดกัน
จริงๆเขาอาจจะไปดูครั้งหนึ่งแล้วแต่เขาอาจจะเข้าใจผิด

แล้วเบื้องต้นนี่ผอพอจะได้เห็นคลิปตรงนั้นยังครับ
ลูกน้องผมไปต่อยเขาอะ ครับ
พอดูจอใหญ่แล้วมันไม่ใช่ มัน

คือเขาเอามือไปหยิบไอ้จับมือของคนไข้
ไม่ให้ ไม่ให้มาแกะแผล
คือเรื่องจอเล็กจอใหญ่ที่ผอโรงพยาบาลชี้แจง
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณป้ากับลูกบุญธรรมของผู้เสียชีวิต
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องฉุกเฉินบ้าง
และปรากฏว่าก็มีการอนุญาตให้ดู
แต่ว่าดูในจอเล็กหน่อยเหมือนจอมือถือนี่แหละ
ก็เห็นลักษณะเหมือนเจ้าหน้าที่พยาบาลชายกำลังเอามือเงื้อมไป
ชกคุณลุงหรือเปล่า แต่พอผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกว่า ค่ะ
ได้ไปดูแล้วก็ดูในจอใหญ่จอทีวีใหญ่แล้ว

เจ้าหน้าที่พยาบาลแค่เอื้อมมือไปจับ
มือของคุณลุงไว้เพราะ คุณลุงเนี่ย ดิ้น ไม่ให้คุณลุงแกะเอ
คุณลุงดิ้นคุณลุงจะพยายามแกะแผล
ก็เปิดเผยว่าสิ่งที่ผอโรงพยาบาลขอนแก่นชี้แจง

หลังจากที่เธอได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
และเธอพบว่าพ่อถูกมัดมือทั้งสองข้างไว้กับเตียง
จึงเป็นไปไม่ได้ที่พ่อจะยกมือมาแกะผ้าพันแผลได้

ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของโรงพยาบาลขอนแก่น
ยังได้ติดต่อไปทางญาติที่มีสายเลือดเดียวกันกับพ่อ
ให้ทางญาติออกมาช่วยเหลือโรงพยาบาล
ให้ช่วยกันกันนางสาวสรินทิพย์ซึ่งเป็นลูกบุญธรรม
ออกจากกรณีการร้องเรียนนี้เพราะเป็นเพียงลูกบุญธรรม
ไม่ได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
และ คุณป้านะคุณป้าซึ่งเป็นภรรยาของ คุณลุงเนี่ยนะฮะ ของคุณลุงผู้เสียชีวิต
คุณป้าก็เป็นภรรยานอกสมรส ก็เลยมีคนไม่อยากให้เข้ามายุ่งเกี่ยวในคดี
ซึ่งเรื่องนี้นะครับลูกบุญธรรมของคุณลุงเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ญาติทุกคนยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
และเธอเองแม้จะเป็นลูกบุญธรรมแต่เธอก็มีสิทธิ์ในการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ตาย
โดยมอบหมายให้ทางญาติได้มอบหมายให้เธอเป็นผู้ดำเนินการตามกฎหมายแต่เพียงผู้เดียวครับ
แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมทางครอบครัวเนี่ยก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลขอนแก่น
จะไปดูเลยภาพจากกล้องวงจรปิดจะไปดูอีกรอบนึง
แล้วรอบนี้ที่จะไปดูจะไปดูจอใหญ่แบบที่ผอโรงพยาบาลบอกเลย
เขาบอกจะไปดูจอให้มันใหญ่กว่าที่ผอดูด้วยซ้ำอย่างนี้นะฮะ
เพราะว่าที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลบอกว่า
ที่เห็นรายละเอียดมันอาจจะไม่ชัดเจนเพราะว่าดูจากจอเล็ก
ดังนั้นเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ร่วมกันกับทางโรงพยาบาลแล้วก็มีตำรวจมีสื่อมวลชนไปตามด้วยนะคะ
เพื่อความกระจ่างแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับกรณีนี้นะคะ